กลับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมสุทินคลังแสง
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรจังหวัดมหาสารคาม

ขออนุญาตใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด

ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
และรองนายก ท่านอนุทินชาญวีรกุล
แล้วก็ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

กับผมขอกล่าวหา ท่านรัฐมนตรีอนุทิน
แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรี ว่า

ทั้งสองท่านได้ร่วมกันกำหนด
และจัดให้มีนโยบายกัญชาเสรี
ด้วยความไม่สุจริตใจเป็นที่ตั้ง

นำมาซึ่งทำให้เกิดการละเมิด

ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ

ท่านดำเนินนโยบายโดยละเมิด
รัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย

ท่านยังละเลยละเว้น
ไม่ควบคุมกัญชา

และทั้งหลายทั้งปวงก็นำมาซึ่งความเสียหายต่อ
ประชาชนและประเทศชาติ

เพราะหากว่านักการเมืองซึ่งเห็นแก่ตัว
รักษาเนื้อรักษาตัวแล้วเนี่ย จะได้รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ประเด็นที่ร้อนแรงมากในสังคม มีการวิวาทะ
แล้วแน่นอนที่สุดก็มีประชาชนทั้งฝ่ายอยากได้ แล้วมีประชาชนซึ่งฝ่ายต่อต้าน
แล้วทั้งสองฝ่ายก็เดิมพันด้วยธุรกิจก็มี เพราะฉะนั้นหากว่าการพูดของผมวันนี้เนี่ย
ผมก็คำนึงว่าบางครั้งมันอาจจะไปกระทบกับจิตใจของพี่น้องประชาชนในบางส่วน
ซึ่งก็ไม่สบายใจ แล้วยิ่งไปกระทบกับธุรกิจ
ซึ่งหลายคนกำลังลงไว้ร้อยล้านพันล้าน หรือแม้แต่รายเล็กรายย่อย
นะครับตามชุมชนก็ลงธุรกิจนี้ไว้หวัง ถ้าเกิดผมพูดวันนี้แล้วนี่
ทำให้ธุรกิจเขาพัง หรือล้มเหลวเนี่ย ท่านครับ
ผมก็จะรู้สึกบาป แต่เมื่อคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย
ถ้าผมตัดสินใจพูดเสียวันนี้ให้ความจริงปรากฏเสียวันนี้
ก่อนที่เขาจะถลำลึกไปกว่านี้เนี่ย อาจจะช่วยให้เขาไม่ได้เจ๊งในวันหน้า
ความเสียหายที่จะมีวันหน้าถ้ารู้วันนี้หยุดยั้งวันนี้เนี่ย
หรือนักธุรกิจเหล่านั้นปรับธุรกิจตัวเอง
ลดขนาดตัวเองให้เหมาะและอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเนี่ย
อาจจะเป็นการช่วยท่านนะครับ นี่ขอเข้าใจเข้าใจในเจตนาดี
ประการต่อมาที่ไม่สบายใจก็คือ ตัวท่านรัฐมนตรีเองเนี่ย
ท่านอนุทินเนี่ย ก็เคารพนับถือกัน
ไม่มีใครอยากจะทำให้คนที่เคารพนับถือกันมาโกรธกันหรอกครับ
แต่แน่นอนครับ ผมคิดอย่างนี้นะท่านรัฐมนตรีครับ
การพูดของผมวันนี้เนี่ยไม่แน่ อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้ท่านได้อธิบาย
ขยายความข้อกล่าวหาที่ท่านถูกมาตลอดเนี่ย ท่านอาจจะเป็นพระเอกก็ได้
วันนี้ผมอาจจะเป็นผู้ร้ายก็ได้ ถ้าคิดในมุมนี้เนี่ย
ผมต้องพูดเพื่อให้โอกาสท่าน ตัวท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
แม้จะว่ากันมาตลอดแต่มันทำหน้าที่ก็ให้เกียรติท่านเท่าที่เกียรติได้
ไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะมากล่าวหากันแหละแต่เรียนท่านนายกนะครับ
ท่านบอกว่าท่านได้ฟังเรื่องเก่าอย่างนี้มานาน
ท่านอย่าเพิ่งกลับนะวันนี้จะได้ฟังใหม่เอี่ยมถอดด้าม
แล้วท่านบอกว่าคุณหมอชนนั่นพูดมานะผิดหมด
ท่านฟังวันนี้นะ ท่านจะรู้ว่าท่านผิดหมดอย่างไม่น่าให้อภัย

เพราะฉะนั้นแต่สิ่งซึ่งมันดนใจให้ผมต้องพูดวันนี้คือ
ในช่วงเวลาเวลาที่ผ่านมาเกือบเดือนเนี่ย
มีผู้ปกครองเด็กมาพบเยอะ เป็นห่วงลูกหลานน่ะ
สสุธินพูดได้พูดหน่อย มันไม่คุ้มนะ
เอามาให้ปลูกคนละต้นนั้นต้นตรงนี้ต้นเนี่ย ลูกหลานพวกเราไม่ตายหมดเหรอ
เยอะ โทรมาก็มี มาพบที่บ้านก็มี
แล้วไม่เท่านั้นนะครับ ครูบาอาจารย์เยอะ
นี่ครูเก่าคุณสุธินเนี่ยปล่อยได้ยังไง
เด็กวันนี้ผีกัญชากลางห้องเรียนแล้ว
เด็กไม่มาเรียนแล้ว คุณไม่พูดใครจะพูด
นี่คือแรงดนใจนะไม่เท่านั้นนะครับ
หมอ แพทย์เพศรัชกรแม้แต่แพทย์แผนไทย
ก็มาพบผมนะครับ แล้วไม่เท่านั้น
นักกฎหมาย ไม่น้อย แล้วพูดแล้วจะตกใจคนหนึ่งที่มาพบผมอะ
ท่านครับ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ยู เอ็น
นี่คงฟังอยู่มาพบผมที่ประเทศไทยเลย

เพราะฉะนั้นเมื่อประมวลแล้วในความเป็นผู้แทนรัษฎรเนี่ย
เห็นแก่ตัวเพียงรักษาเนื้อรักษาตัวไม่ให้ถูกกระทบเนี่ย
น่าจะไม่ใช่ เรากินเงินเดือนชาวบ้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพูดนะ
ท่านประธานที่เคารพครับเคยได้ยินคำว่ากัดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ย

วันนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีและท่านนายก กัดกระดุมผิดเม็ดแรก
ผิดมาตลอดจนผมไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย
จะต้องลื้อกระดุมผิดทั้งเม็ดหรือจะต้องเผาเสื้อทิ้งหรือเปล่าไม่รู้
เม็ดแรก อยากให้ดูตรงนี้ครับเป็นปฐมเหตุของผิด

วันนี้คือเริ่มต้นจากคำผิด นะครับ ขอคลิปวิดีโอครับเปลี่ยน งบลับต่าง

เปลี่ยนงบลับต่างๆให้เป็นงบลง
ขอเสียงขึ้นอีกครับ เราจะเปลี่ยน เสียงปืนเสียงระเบิด
เป็นเสียงเครื่องจักรเป็นเสียงหัวเราะของพวกเราทุกคนครับ
เสียงหัวเราะก็จะมาจากต้นกัญชาที่พรรคภูมิใจไทยจะให้พวกพ่อแม่พี่น้องปลูกนี่แหละครับ
กัญชาเป็นยาพารวย กัญชาเป็นยารักษาโรค
เพราะวันนี้พักภูมิใจไทยยืนยันว่ากัญชาไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไป
พวกเราปลูกได้บ้านละหกต้นครับ
เมื่อปลูกแล้วก็สามารถนำไปขายได้ นำไปผสมอาหารได้
นำไปเป็นเครื่องปรุงอาหารได้นำไปรักษาโรคได้
นำไปป้องกันโรคได้ แล้วนำมาพีสู่กันเองก็ยังได้ครับ

สูบกันแถวๆนี้แหละไม่เป็นไรนะครับอย่าพกพาไปที่อื่นเป็นอันขาด
มีกันคนละหกต้นแล้วไม่ต้องขอกันไม่ต้องซื้อกัน
เอาไปขายให้กับองค์กรภาครัฐที่จะตั้งขึ้นมารับซื้อจากพ่อแม่พี่น้องทุกคน
กิโลละเจ็ดหมื่นบาท ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน
ท่านประธานครับ นี่คือการประกาศนโยบาย
ซึ่งผมถือว่าเป็นการกระดุมเม็ดแรกผิด ผิดยังไงครับ
ถ้าดูถ้อยแถลงการพูดถอดทุกคำเนี่ย ผิดกฎหมายโลกทุกข้อ
ผิดกฎหมายไทยทุกเรื่องในขณะที่ท่านพูด แต่ไม่เป็นไรครับให้ความเป็นธรรมท่าน
ท่านอาจจะบอกว่าพูดแล้วถ้าท่านจะมาดำเนินนโยบายก็ต้องแก้ไม่ว่ากัน
แต่ที่ผิดมากๆแล้วเราสะเทือนใจมากก็คือ เอาไปสูบได้กันทุกคน ผีกันสูบได้เลย
แล้วหลายเรื่องพอมาถึงวันนี้นี่มันกำลังเป็นการหลอกลวงพี่น้อง
ครอบครัวละหกต้นจะรวยเนี่ย วันนี้นี่ใช่ไม่ใช่ฟังผมพูดต่อไป
พอกัดกระดุมเม็ดแรกผิดปั๊บ ก็ต้องชมนะฮะ นโยบายของท่านก็มาสู่นโยบายนายก
ท่านนายกรัฐมนตรีปฏิเสธไม่ได้ นโยบายนี้ถูกนำเข้าร่วมรัฐบาลเป็นเงื่อนไข
ถ้านายกไม่รับนโยบายนี้รัฐบาลไม่ผลักดันนโยบายนี้ไม่ร่วมหรืออาจถอนตัว
นายกจึงจำยอมเป็นนโยบายของรัฐบาลต่อมา
นายกปฏิเสธโยนความผิดให้รัฐมนตรีอนุทินไม่ได้ เป็นนโยบายรัฐบาลไปแล้ว
แล้วท่านก็ดำเนินนโยบายทันที ดำเนินนโยบายทำยังไงครับ
ผิดกติกาโลกเลย ผิดกับสังคมโลกเลย โลกคืออะไร
โลกนี่เขาถือว่ายาเสพติดนี่เป็นอาชญากรอาชญากรรมนานแล้ว
แล้วก็เมื่อปีหกหนึ่ง สองพันห้าร้อยสี่ บ้านเราก็ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมอะ
ก็เกิดสนทิสัญญาขึ้นฉบับหนึ่ง
สนธิอนุสนธิอนุสัญญาเดี่ยว ป้องกันอนุสัญญาเดี่ยวยาเสพติดให้โทษ
ก่อให้เกิดองค์กรนี้ขึ้นชื่อไปเซ็นสัญญากันไปทำอนุสัญญาขึ้นมา
ก็เรียกว่าอนุสัญญา ยาเสพติดให้โทษ
ทั่วโลกก็ไปลงนามกันจะขอความร่วมมือช่วยกันปราบ
ประเทศไทยก็ไปลงกับเขาครับ ในร้อยหกสิบกว่าประเทศเนี่ยร้อยเก้าสิบ

ไทยก็ไปลงปี
แล้ว อนุสัญญาตามมาอีกสองสามฉบับเราลงหมด
อะไรซึ่งเป็นสัญญาเกี่ยวกับการป้องกันยาเสพติดไทยไปลงหมด
แล้วประกาศสัตยาบันหมด พอประกาศแล้วปั๊บ
มันก็ผูกพัน ข้อสำคัญท่านประธานที่เคารพ
อนุสัญญาเดี่ยวที่ว่านี้เนี่ย คนไปลง
ไปลงด้วยความสมัครใจนะ มันไม่เหมือนสนธิสัญญาบางอย่าง
แพ้สงครามจำนวนนั่นจำนวนนี้เขาบังคับให้คุณต้องเซ็นสัญญา
ไอ้นั้นมันเรียกว่าไม่เต็มใจ

มันจะกลายเป็นสองสถานะเลยทันที

สถานะมันคือกฎหมายระหว่างประเทศ

ทุกประเทศซึ่งไปลงนาม

คุณต้องกลับไปปรับนโยบาย

อนุสัญญานี้ทันที

ก็ต้องมาปรับกฎหมายในประเทศ

อนุสัญญานี้ทันที

เขากำหนดไว้กำหนดไว้กำหนดไว้เนี่ย

ในอยู่นั่นขอสไลด์ครับ

ไว้ในอันดับที่สี่

ไม่ใช้ในทางการแพทย์ตอนแรก

ทางการแพทย์ไม่ได้เขาก็มี

เริ่มพบว่ากัญชามีประโยชน์

ประเทศในโลกก็เริ่มเรียกร้องที่จะผ่อนคลาย

สองศูนย์สองศูนย์เนี่ย
เขาก็ย้ายกัญชาจากประเภทที่สี่

ให้ใช้ทางการแพทย์ และวิจัยฟังให้ดีนะครับขีดเส้นใต้นะ
ทางการแพทย์และวิจัยเท่านั้น จะมาสูบมาเสพจะมาขาย
จะมา ขายกันตามถนนต่างไม่ได้ สูบเสพคือสันทนาการ
เอาไปขายเชิงพาณิชย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นปีสองศูนย์สองศูนย์นี่
แก้ใหม่ครั้งหนึ่งคือโยกจากบัญชีสี่ไปอยู่หมายเลขหนึ่ง
อันนี้สหประชาชาตินะ แต่ย้ำเลยว่ายังเป็นยาเสพติดร้ายแรง
เพียงแต่อนุโลมให้ใช้ทางการแพทย์และวิจัยแต่การอนุโลมนี่ไม่ใช่ว่า
คุณไปทำเลยนะมีหลายมาตราที่บังคับให้คุณจะต้องทำตามนี้
เข้มงวดมาก ไม่ได้ทำตามใจได้อะ เพราะฉะนั้นพอเรามาดูในประเทศไทย
เปรียบเทียบกันนะครับ นี่ ยู เอ็น เริ่ม ปีหกหนึ่ง บรรจุกัญชาเป็นยาเสพติด
ว่ามาว่ามาปีสองศูนย์นี่เริ่มย้ายไปแต่ยังควบคุมเป็นยาเสพติด
ส่วนประเทศไทยนะพื้นสีดำเราก็มาปรับปีหกสามเนี่ย
ก็มี ประกาศกระทรวงสุขและที่สำคัญที่สุดก็คือ
เข้าใจผิดกันเยอะ ว่ารัฐสภาไทยนี่
เห็นดีเห็นงามให้ท่านปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด
เพราะฉะนั้นต้องเป็นความผิดของรัฐสภาเป็นความผิดของนายสุทินด้วย
ไม่ใช่ ฟังดีๆนะครับ
เอาละจากปีหกสามหรือปีสองศูนย์สองศูนย์นี่ซึ่งเขาย้ายกัญชาไปประเภทที่หนึ่ง
แล้วเนี่ยประเทศไทยก็มาออกกฎหมายครับ
ออกกฎหมายเรารู้กันดีนี่แก้ไขประมวลกฎหมายยาเสพติด
ล่าสุดก็มาเป็น เมื่อปีหกสามเนี่ย
ที่รัฐสภา วุฒิสภาและก็สภาผู้แทนรัศดรเนี่ย

เป็นที่เข้าใจกันโดยเข้าใจผิดกันโดยทั่วว่า เราปลดกัญชาออกแล้ว
ที่จริงตอนนั้นไม่ได้ปลด สภาแห่งนี้ไม่ได้ปลด
แต่คนปลดคือรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข

พอกฎหมายวันนั้นออกปั๊บ เราไปสื่อสารกันผิด
ไปให้ความรู้กันผิดเสรีแล้วเสรีแล้วเสรีแล้ว
ชาวบ้านก็ไปปลูกดิ พอไปปลูกปั๊บก็ถูกจับ
นึกออกไหมครับถูกจับนะ นี่เพิ่งไม่จับกันหลังวันที่เก้านี่เอง
มิถุนาไม่กี่วันซึ่งไม่ถูกจับ
ก่อนหน้านั้นนี่พอมีกฎหมายออกปั๊บพวกเราผ่านกฎหมายสภาปั๊บ
นี่ถูกจับกันจับกัน แล้วก็เกิดวิวาทะถกเถียงกันระหว่าง
ผู้แทนรัศดรผมจำได้คุณนิพิษคุณสุภาชัยเถียงกัน
คนหนึ่งบอกปลูกได้คนหนึ่งบอกปลูกไม่ได้
คนหนึ่งบอกจับคนหนึ่งบอกไม่ควรจับ
แต่มันชัดเจนคือกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศ
ประกาศของกระทรวงสาธารณสุข มีผล วันที่เก้ามิถุนายนหกห้าตอนนี้แหละครับ
กัญชาถูกปลดปล่อยหมดเลย วันนี้ไม่เป็นยาเสพติดแล้ว
เพราะฉะนั้นหนึ่งท่านไปละเมิดกติกาโลก
กติกาโลกวันนี้ยาเสพติดยังเป็นยาเสพติด อีกครั้งนะ
ส่วนกัญชายังเป็นยาเสพติด ประเภทที่หนึ่ง
ย้ายจากสี่ไปหนึ่ง แต่อนุโลมทางการแพทย์
โดยกฎควบคุมเข้มงวด วันนี้เราถอดออกเลย
ถอดโดยใคร ถอดโดยสภาไม่ใช่
ไม่ใช่สภาแห่งนี้ถอดสภาแห่งนี้ว่างไว้วันนั้น
ให้ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรรมการยาเสพติดแห่งชาติ
ไปพิจารณาถ้าหากจะเพิกถอนใดให้ประกาศเป็นกระทรวงสาธารณสุข
ท่านไม่เพิกถอนก็ได้ ท่านเอาไว้ก็ได้
แต่ท่านเพิกถอนโดยประกาศให้มีผลตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนเป็นต้นไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่ามาโยนความผิดให้สภา
ส่วนกฎหมายอีกฉบับต่อมาซึ่งผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้
ก็คือพระรำยัติกัญชากัญชง
เราก็ยกมือพลึบทั้งสภา คนก็ไปพูดว่า
สภานี่แหละเห็นชอบหมด ทุกมือไม่มีคัดค้านเลย
ใช่ ทำไมเราถึงยกมือให้
ก็เพราะว่าท่านปลดล็อกแล้วท่านยังไม่มีอะไรควบคุมเลย
เราก็เรียกร้องอยู่ต้องควบคุมต้องรีบออกกฎหมายควบคุมเลย

พอท่านเสนอเข้ามาพวกเราไม่มีทางเลือก
เราก็ต้องยกมือให้ต้องควบคุม
ถ้าพวกผมไม่ยกมือให้พวกผมผิด
แล้ววันนี้อยู่ในชั้นกรรมธิการพวกผมก็ตามตลอด
คนของเพื่อไทยเราก็ให้การบ้านไป

อย่าไปปล่อยให้มันเลยเถิดกฎหมายนะ
อย่าไปปล่อยให้มันเลยเถิดโลกเขานะ
นี่เรากำกับของเราหกคนที่เป็นกรรมธิการวิสามัน
ตรงนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าหนึ่งละเมิดกติกาโลก
ท่านก็มาละเมิด รัฐสภา
มติรัฐสภาไม่ได้ให้คุณไปปลดล็อก
แล้วเจตนารมณ์แม้ให้คุณไปทำ
ก็ทำได้เพียงการแพทย์และการวิจัย
แต่วันนี้กระทรวงสาธารณสุขเลยเถิดไปจนถึงส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรม
ส่งเสริมให้เสพได้ก็คือสันทนาการ

นี่แสดงว่าละเมิดมติของรัฐสภาไทยไม่พอ
ละเมิดโลกละเมิดสภาไทย

ทำไมมือกฎหมายใหญ่ในสภา

ท่านครับ ฟังนะ

เลขาองค์การ อาหารและยา

กลัดน้อยวริงลงนามสกุลท่านอ่านยาก
นายแพทย์วเรศนายแพทย์ทะเรศ

เด้งด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบ

แต่เด้งหลังจากเขาออกมาเตือนเรื่องนี้

วันที่ยี่สิบสี่มกราคมปีหกสี่นี่
ก่อนจะเอาออกประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขนี่

มีรัฐมนตรีคนหนึ่งไปทักท้วงเข้า

นี่มันจะไม่ขัดกับ

ผมไปรู้มาจากไหนผมไปนั่งอยู่นั่นเหรอไม่

แล้วท่านอนุทินก็ลุกขึ้นตอบ

แต่คนที่ขึ้นมาปิดเกมคือใครครับ

ได้กล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่า
เรื่องอนุสัญญาเดียวเอาไว้ก่อน

เอากัญชาของเราให้ผ่านก่อน

นี่ท่านพลเอกประยุทธ์ไปไหนอะ

มีเสียงเตือนแล้วจากคอลโลมอ
ท่านอนุทินบอกว่าไม่ใช่

ผมจะถามท่านพลเอกประยุทธ์ว่า

ถ้าใช่อะไรจะเกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นเตือนกันแล้วในคอลโลมอ
แต่พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นช้อนเอา

ตรงนี้คือความผิดกระทงแรก
กระทงสองด้วยที่ผมยอมไม่ได้
ท่านจะพาประเทศเข้าไปสู่อะไร

ถ้ามันผิดจริงมันไม่น่าจะเงียบขนาดนี้นะ

โชคดีมีคนไทยคนหนึ่ง

พอมีอนุสัญญาเดี่ยวฉบับนี้ปั๊บ

คือองค์กรควบคุม
ยาเสพติดระหว่างประเทศ

คนไทยคนนี้ผมเอ่ยชื่อเลย

เป็นพรีเซเดนเป็นประธานชุดนี้อยู่
ช่วงเขาเป็นประธานเขาโดนอะไรบ้าง

ยูนี่เป็นประธานควบคุมแท้ๆ
แต่ประเทศของยูกำลังทำอะไร

คุณวิโรธที่รัฐบาลทำมามันขัดไหมยูเอ็นเนี่ย

เดี๋ยวให้เราเราทำความผิดสำเร็จ

เขาอยู่สองวาระนะคุณวิโรธสุ่มใหญ่เนี่ย

เพราะฉะนั้นวันนี้จึงไม่

สิ่งที่รัฐบาลทำวันนี้
ละเมิด กฎ ยู เอ็น

กฎหมายระหว่างประเทศชัดเจน

มติของพวกเราด้วยท่านทำเกินกว่า

ถ้าไปยื่นตีความยื่นในสารรัฐมนุนตีความหรือยื่นสารปกครองนะ
ผมว่าโมคะนะ มาเทียบกับที่มติของสภาไทยที่ให้ไปเนี่ย
เราไม่ได้ให้ท่านไปทำเกินขนาดนั้น
เฉพาะถ้าทางการแพทย์และวิจัยทดลองโอเครัฐสภาโอเค
สวท่านหนึ่งท่านก็เป็นฟืนเป็นไฟสมชายแสวงการ
ท่านก็ผลักดันกฎหมายฉบับนี้ท่านก็บอกว่าไปเลยกว่าสภาเราให้แล้ว
ท่านครับ ผมพูดถึงตรงนี้อาจจะมีคนเถียงผมนะ
เอาทั่วโลกเขาทำได้ หลายประเทศทำเนี่ยตรงเนี้ย
ผมจะขอเวลาอบายขยายความหน่อย มีหลายประเทศทำได้
บางคนไปอ้างเนเทอร์แลนด์บางคนไปอ้างสหรัฐอเมริกา
บางคนไปอ้างแคนาดาอุลุกวัย อ้างเยอะ
จริงผมจะอธิบายขยายความให้ฟังว่า ในโลกนี้เนี่ย มีหลายประเทศที่ละเมิด
มีละเมิดเล็กน้อยเยอะ แต่ไอ้ละเมิดหนักๆคือแคนาดากับอุรุกวัย
คือเปิดเสรีเลย สองประเทศนี้ แล้วอุรุกวัยเกิดอะไรขึ้นครับ
นี่เป็นข่าวทั่วโลก ประธานาธิบดีอุรุกวัยคนล่าสุดที่อยู่ขณะนี้
ขึ้นกล่าวกับสภาบอกกับประชาชนของเขาว่า
กัญชาเสรีคือมรดกบาป จากรัฐบาลก่อน
ผมจะหาทางยกเลิก ให้ได้ เพราะ เขาไปทำประชามติแล้ว
คนในอุลุกวัย เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาต่อ

ส่งผลเสียมากกว่าผลดี
ได้เงินมาจริงแต่ไม่คุ้มกับการค่าใช้จ่ายในการสาธารณสุข

แคนาดาก็เปิดเหมือนเรานี่มีเสรีคล้ายๆนี่เปิดทั่วประเทศเนี่ย

งดงดคุยกับแคนาดางดติดต่อทำธุรกรรมทางการเงิน
เพราะประเทศมุสลิมเขาไม่ยอมรับ
เขาก็งดทำธุรกรรมทางการเงินกับหลายประเทศที่ทำเรื่องนี้
สหรัฐอเมริกานี่คนชอบพูดว่าโอ๊ยเสรีมากทางกัญชา

ไม่กี่รัฐที่ทำกัญชาเสรีเขาทำเพื่ออะไรครับ
เขาบอกว่าคนบ้านเขาติดยาเยอะติดเฮโลอีนติดฝิ่นติดผงขาวเยอะ
เขาเลยทดลองจะเอาเนี้ยไปใช้
ทดแทนดูเผื่อว่ากัญชาเข้าไปแล้วมันจะลดพวกนั้นได้
แต่รัฐพวกนี้เนี่ยต้องเข้าใจนะ
สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีรัฐกลางนะแล้วก็รัฐท้องถิ่นคือมลรัฐนะ
รัฐธรรมนูลของรัฐกลางเขานี่ จะไปยับยั้งกฎหมายรัฐท้องถิ่นไม่ได้
กฎหมายท้องถิ่นเขาออกยังไงรัฐกลางมองดูปิด
เพราะฉะนั้นมันมีไม่กี่รัฐที่ไปทำกัญชา
เรากำลังแซงชั่นแซงชั่นแบบไหน
งดธุรกรรมการเงินกับทุกรัฐพวกนั้น
วันนี้พ่อค้าที่ทำยาเสพติดในรัฐเหล่านี้กำลังจะตาย
แล้วมีรายงานทางการแพทย์ด้วยว่าไม่คุ้ม

กัญชาแล้วนี่ยังพัฒนาไปติดอย่างอื่นเหมือนเดิม
เอาอีกสักประเทศหนึ่งเนเธอร์แลนด์นี่ชอบคุยกันมาก

วันนี้ไปดูจริงกฎหมายเนเทอร์แลนด์นะ
กัญชายังเป็นยาเสพติด
แต่เนเทอร์แลนด์ก็มีปัญหาแบบเดียวกันคือ
เขาติดยาเสพติดประเภทอื่นเยอะ
เลยขออนุญาตองค์กรที่ว่านี่แหละ
ทดลอง ทดแทนดู

แต่กำหนดเข้มงวดมาก
อายุต้องต่ำไม่เกิน ยี่สิบ ปีไม่ถึง ยี่สิบ ปี

วันหนึ่งไม่เกินเที่ยวหนึ่งสองเที่ยว

ของอัมสเตอร์ดัมนี่ของเนเธอร์แลนด์นี่
ทุกปีทุกปีทุกปี

เนเธอร์แลนด์เขาก็บอกว่าไม่คุ้มเหมือนกัน
นี่เนเธอร์แลนด์นะไม่ได้เสรีนะครับ

แต่ของเราจะว่ากันทั้งประเทศเลยนะเนี่ย

แต่ของเขาโซนเดียวในกรุงอัมสเตอร์ดัม

เอาอีกสักประเทศหนึ่งออสเตรเลียกับอังกฤษ
ที่คนบอกว่าอังกฤษซื้อกัญชาข้ามประเทศกับออสเตรเลีย
จริงแล้วนี่อังกฤษไปค้นพบกัญชาว่า

อังกฤษก็อย่าปลูกแต่ปลูกไม่ได้
เมืองหนาว ทำไงออสเตรเลียที่เขตศูนย์สูตร
ก็เลยขอออสเตรเลียครับปลูกให้หน่อย
แล้วต้องรายงานต้องทำมาตรการ
แล้วก่อนจะส่งจะเข้าจะออก
โดยคุณวิโรธสุ่มใหญ่ซึ่งเป็นประธานนี่กำกับอย่างเข้มงวด
ไม่ได้ปล่อยเสรีนะครับแล้วทางการแพทย์เท่านั้นนะ
เอาไปแล้วคุณต้องไปวิจัยคุณต้องไปทางการแพทย์เท่านั้น
นี่คือต่างประเทศ เท่านั้น
ท่านประธานที่เคารพครับฟังมาจนถึงตรงนี้เชื่อแล้วยังว่าผิด
เชื่อแล้วยังว่าขัดกติกาโลก
ท่านประธานครับขัดเท่านั้นไม่พอนะ
ขัดรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา หกสิบหก
ขอสไลด์ขึ้นหน่อยสิครับ อ่านนะครับ
รัฐพึงส่งเสริมสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศ
โดยถือหลักความเสมอภาคในการปฏิบัติต่อกัน
ไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน
คุ้มครองผลประโยชน์ของชาติของคนไทยในต่างประเทศ
เจตนารมณ์ของอันนี้ก็คือให้เราให้ความร่วมมือกับต่างประเทศ
ซิงเกิลไม่ใช่ประเทศต่อประเทศนะ องค์กรของโลก

หรือท่านจะอ้างว่าเพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของประชาชน
เพื่อคุ้มครองประโยชน์ท่านก็อาจจะอ้างได้
แต่มาฟังผมพูดต่อไปว่ามันคุ้มมันเป็นประโยชน์หรือมันเป็นโทษ
ท่านฟังต่อไปแล้วจะรู้ว่าขัดรัฐมนูลมาตรานี้ชัด
แล้วขัดมติรัฐสภาไทยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องเล็ก
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตีความกันหน่อย
ไม่งั้นรัฐสภาไทยนี่ ไม่มีน้ำยา
ท่านครับ แล้วสิ่งซึ่งปรากฏชัดก็คือ
ประกาศกระทรวงสาธารณสุขคือฉบับล่าสุด
ที่ปลดปล่อยยาเสพติดชัดเจน ปลดปล่อยกัญชาเสรีชัดเจน

พอหลังวันที่แปด คือวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมานี้
เกิดอะไรขึ้นขอดูสไลด์หน่อยครับ
เป็นเสรีของจริง ท่านอาจจะบอกว่าไม่เสรีนะ
แต่ท่านครับถ้าให้เสพหรือผีได้เหมือนท่านลำตีพูด
แล้ววันนี้ที่ต่อข้าวสารน่ะ ยืนขายข้างทาง
แล้ววันนี้เนี่ยมีคุกกี้มีเครื่องดื่มกัญชา
แล้วที่เชียงใหม่รถเข็นเลย
นี่เสรีนะไม่เสรีได้ไงท่านดูว่าอะไรเกิดขึ้นครับ
เชิญครับ นี่ครับ ดูตรงนี้ฮะ
แล้วดูต่อไปครับไปเร็วเลยนะครับเป็นภาพนี่เด็กนะฮะ
นี่เด็กนะครับ อันนี้ขี้โกครับ
ไปอีกครับ ท่านครับเอาละหยุดไว้แค่นี้ก่อน หยุดไว้แค่นี้ก่อน
ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้พอปลดกัญชาปั๊บหลังวันที่เก้า
สังคมไทยแตกตื่นเลย แตกตื่นยังไงครับ
เกิดวิวาทะ หลายฝ่ายออกมาว่าเด็กแย่แล้ว
คนป่วยไปตามโรงพยาบาลแย่แล้ว คนเริ่มป่วยแย่แล้ว
ฝ่ายรัฐมนตรีท่านก็ออกไปบอกไม่ใช่ มันก็มีทั้งใช่มีทั้งไม่ใช่
แต่คนที่ใช่น่าเชื่อถือที่สุด ผมก็ต้องเชื่อเขาอะ
คือใครครับ ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ออกแถลงการสองฉบับ
ฉบับแรกบอกว่าเด็กได้รับผลกระทบป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล หกราย
เขาอธิบายเสร็จสับผมไม่ลงรายละเอียด
แล้วราชวิรัยกุมารแพทย์แห่งนี้ ก็ออกฉบับที่สอง
เรียกร้องให้เอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเถอะ
แล้วก็ดำเนินนโยบายสายกลางเถอะ ควบคุมให้ดีเถอะ
ถามว่าคนพวกนี้เป็นเครื่องมือนักการเมืองไหม
โจมตีนโยบายของท่านลำตรีของพักท่าน
ผมก็ไปดูว่า เลขาหรือประธานราชวิรัยราชวิรัยกุมารแพทย์นี่เป็นใคร
ก็ทราบชื่อครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะ
นายแพทย์สมศักดิ์โลเลขา เอ๊ะ
คนนี้ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเป็นนายกแพทยสภาตั้งสองสมัย
เป็นผู้นำแพทย์เขามีเกียรติภูมิ
แล้วจะไปเป็นเครื่องมือนักการเมืองหรือจะไปโจมตีใคร
โดยเป็นเครื่องมือของยาข้ามชาติผมไม่เชื่อหรอก

เอาองค์กรที่ต่อต้านออกมาก่อนดิ ขอสไลด์ต่อไปสิ
อยากฟังว่าอ้าวเนี่ยท่านดูครับ
เสียงทักท้วงพอเห็นเอกหนึ่งมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติ
ก็ออกมาบอกว่าไม่ได้ แล้วมูลนิธินี้
นายแพทย์ผมจำชื่อไม่ได้ท่านก็บอกด้วยว่า
จากการศึกษาวิจัยเด็กซึ่งติดกัญชา
มีแนวโน้มที่จะก้าวหน้าไปติดสารเสพติดที่เข้มข้นมากขึ้น
เลิกเถอะ แพทยสภาก็เอาด้วย นะครับ
อันนี้องค์กรสูงสุดของแพทย์เขาแหละ ศูนย์ศึกษาปัญหายาเสพติด
ราชวิรัยจิตแพทย์เอาด้วย ตะกี้กุมารแพทย์นะ
นี่จิตแพทย์มาแล้วนะ อายุรแพทย์ก็มาด้วย
ราชวิทยาลัยก็เอาด้วย แล้วอะไรอีกครับ
ที่สำคัญก็คือ องค์กรศาสนานี่
แหล่งซึ่งบอกว่าศีลสมาธิปัญญาก็อยู่นั่นแหละ
อย่าเชื่อใครโดยง่ายต้องตั้งสติต้องมีสมาธิ
ต้องใช้ปัญญาในการคิด มาแล้วครับ
สำนักจุฬาราชมนตรีของพี่น้องมุสลิมบอกไม่เอา
จุฬาราชมนตรีไม่พอนะ ศาสนาพุทธครับ
มหาเถรสมาคมประกาศ ห้ามปลูกกัญชานำเข้าบัญชาไปเสพ
ในเขตวัดทั้งหมดทั่วประเทศ ไม่เอา
มหาเถระสมาคมไม่เอาด้วยสองศาสนาแล้วไม่เอา
เหลืออะไรอีกครับ ตกตื่นกันไปใหญ่เลย เพราะเขาก็ไปศึกษาเพิ่งรู้ว่า
เฮ้ย ผลร้ายมากกว่าผลดี กระทรวงศึกษาธิการ
ประกาศโรงเรียนทั่วประเทศ ห้ามมีกัญชาเข้าไปใกล้เขต
ทั่วประเทศกระทรวงศึกษาธิการเอาด้วย กระทรวงศึกษาธิการไม่พอ
วัดไม่พอ ท้ายสุดศาลเอาด้วย ศาลนี่เป็นเครื่องมือใครนี่
เป็นเครื่องมือยาข้ามชาติไหม เป็นเครื่องมือพรรคการเมืองไหนไหม
ศาลประกาศเอาไม่เอาด้วย ห้าม เข้าเขต นี่แสดงว่าพอหลายคนมาศึกษาแล้ว
จริงนี่พบว่า โทษ มันร้ายกว่า ท่านประธานครับ
แล้วถ้าเขาห้ามแบบนี้ ท่านทำเพราะอะไร
ก็มองท่านด้วยเจตนาดีนะ ก็มองท่านนายกและท่านรัฐมนตรีอนุทินด้วยเจตนาดีนะ
ผมคิดว่าท่านยอมเสี่ยงละเมิดยูเอ็นเนี่ย
เสี่ยงกับมาตรการที่จะโดนต่อไปนี้ของ ยู เอ็น ที่จะมา sanction เนี่ย
แล้วยอมเสี่ยงกับองค์กรเหล่านี้ที่ออกมาทัดทานเนี่ย ถ้าท่านฝืนทำเนี่ย
ผมมองหาจุดดีของท่านเจอครับ ไม่ใช่ไม่เจอนะ
ท่านก็บอกว่า เอาละ ก็เพื่อเศรษฐกิจเพื่อสุขภาพของคนไทย
ต่อไปนี้แพทย์แผนไทยยาแผนไทยมันจะได้เข้าถึงชาวบ้าน
เพราะว่ากัญชามันมีประโยชน์เยอะ เราต้องยอมเสี่ยงเพื่อสุขภาพของคนไทย
นี่อันที่หนึ่งอันที่สองท่านก็บอกว่าเพื่อเศรษฐกิจ
เพื่อพืชเศรษฐกิจต่อไปนี้จะเป็นฮับยาเสพติดเพราะนั้นพืชเศรษฐกิจเข้ามา
เงินทองก็จะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญมากนะครับ
เพราะฉะนั้นผมมองดูว่าท่านเองเนี่ย มีเจตนาว่าที่ดันเรื่องนี้
เห็นแก่สุขภาพคนไทย อยากยากัญชามาสู่แพทย์แผนไทย
คนไทยจะได้รักษา อันนี้ คิดไม่ผิดนะ
แต่ว่าท่านอาจจะคำนวณ ผลดีผลเสียบวกลบยังไม่ดีพอ
อันที่สองท่านบอกว่าเพื่อเศรษฐกิจอันนี้ก็คิดไม่ผิดครับ
แต่ผลดีผลเสียผมว่าท่านคำนวณไม่ดีพอ
ถ้างั้นเจตนาไม่ดีมีไหมมี ที่ผมพูดตอนต้น ไม่สุจริต
เดี๋ยวพูดตอนท้ายตามมานะฮะเดี๋ยวจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วนี่เจตนาอะไร
ด้วยความเป็นธรรมครับท่านประธานครับขอมาพิจารณาดูซิว่า
ที่ยอมละเมิดมาต่างนี่ ละเมิดกฎยูเอ็นละเมิดรัฐธรรมนูญไทย
ละเมิดอะไรก็แล้วแต่มาทั้งหมดเนี่ย แล้วท่านทำให้มันเป็นกัญชาเสรีนี่
ไม่อยู่ในกรอบในเกณฑ์ขององค์กรต่างๆคือการแพทย์และวิจัยเท่านั้น
ท่านหลุดออกมาเนี่ย เอาแลกกันดู ยู เอ็น ก็ ยู เอ็น
ถ้าเป็นประโยชน์กับคนไทยจริงๆสุทินจะเอาด้วยถ้ามันคุ้ม
ไปดูเรื่องแรกด้านสุขภาพ ขึ้นสไลด์ให้หน่อยว่า
กัญชานี่มันมีโทษและประโยชน์อย่างไร ขอสไลด์กลับมานิดนึงครับ
ประโยชน์และโทษของกัญชานะครับท่านประธานครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมา
สิ่งหนึ่งซึ่งรัฐบาลผิด ท่านผิด โดยไม่อยากให้อภัยคือ
ส่งสัญญาณอันนี้ไม่ใช่ครับ ประโยชน์และโทษของกัญชาครับ
ส่งสัญญาณผิดคือ ให้คนนี่รับรู้ข้อมูลข่าวสารผิดว่า
กัญชาคือยาวิเศษ กัญชาดีสารพัด กัญชาคือพระเอก
ขี่ม้าขาวจะมาช่วยชีวิตอ่าแช่ไว้เนี่ย นะสไลด์ไว้นี่
เพราะฉะนั้นคนก็คิดว่ากัญชามีคุณอนันต์เต็มเลย
ผมเองก็ยังเชื่อ หลายคนก็เชื่อ โหนี่เราลืมไปได้ยังไงอะ
ทิ้งไว้ตั้งนานกัญชาผมเป็นวัยรุ่นผมก็เอาด้วยอยู่
เคยเอาไม่ใช่ไม่เอาแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นประโยชน์
ถ้าจะเป็นประโยชน์อย่างนี้ต้องขอบคุณท่านอนุทินแหละมา
คนก็แห่กัญชาเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์
แล้วเกิดอะไรขึ้นอะ โอ้โหก็ผลิตภัณฑ์ขายกันตั้งแต่ข้าวผัด
ตั้งแต่น้ำยากัญชากินหมด แล้ววันนี้ส่งเสริมให้กินในครัวเรือน
ปรุงอาหารกินกันหมด แล้วคนเจ็บคนตายคนป่วย
ซึ่งผมได้บอกไปแล้ว ผมโดนกับตัวเองท่านประธาน
ผมจะบอกให้ ฟังนะ ผมโดนกับตัวเองไม่ให้ใครหลอกหรอก
เมื่อไม่นานมานี้เองเดือนกว่าเนี่ย ผมเองมีนัดกินข้าวกับเพื่อน
เพื่อนผมคือใครบ้างฮะ ประธานโทษ วันนั้นเลี้ยงต้อนรับทูตเพื่อนบ้าน
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อหรอก ทูตเพื่อนบ้าน ก็มานั่งตั้งวงกินกันที่บ้านหลังหนึ่ง
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือชลน่านศรีแก้วเนี่ย นั่งอยู่นี่แหละ ไปนั่งวงด้วยกัน
อีกคนนึงก็รุ่นพี่หน่อยท่านอดิศรเพียงเกต
แล้วก็มีคนนั้นคนนี้อีกเกือบสิบกว่าคน นั่งกินข้าว
เขาบอกว่ามีเมนูดีมานะ วันนี้จะได้กินเมนูดี
พบว่าเมนูกัญชาเพียบเลย โหต้มผัด กัญชามาเพียบโอ้ดี
ผมก็ซัดเลยเพราะว่าไม่กลัวหรอกท่านประธาน
ท่านประธานมองตากับผมรู้ใจกันเรื่องขี้นี้ขี้ประติ๋วตอนวัยรุ่น
เคยทำมา ผ่านมาหมดอะ ไอ้แค่ต้มไก่นี่กินมาหมดแล้ว
วันนั้นก็กินเลยท่าน รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขครับ
ผมไม่ได้ไปดูว่าตรงนั้นมันมีดอกกัญชาอยู่ในถ้วยแกง
ผมก็ซดซดซดเลย แล้วไปเห็นใบมันด้วยเห็นดอกมันด้วยก็จัดการเลย
ช้อนซ่อมจิ้มปั๊บก็ซัดเลย ในวงกำลังสนุก
ไม่นานหรอกครับท่านประธานครับ ผมไปแล้ว มันวินหัวมันเวียนหัวมันหายใจไม่ออก
รู้ไหมนี่ความจริงเลยนี่ ผมหลบหนีจากวงนั้นโดยไม่บอกใคร
หมอชนนั่น ตามผมวันหลังนี่หลบหน้าเพื่อนหนีไปไหน
ผมไม่บอกใครเลยผมหนีก่อน แล้วก็ทราบวันต่อมาว่า
อดีศรเพียงเกตเป็นรายที่สอง
ผมเป็นยังไงครับอาการผมคลานขึ้นบันไดครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เช้าซึ่งผมต้องไปเครื่องบินไฟเช้านะ
ยกเลิกต้องไปไฟเย็นเลย แล้วได้ทราบว่าอดิศรเพียงเกต
ก็ขับรถไปบ้านผิด มีรอดอยู่คนเดียว
นี่อยู่ข้างหลังผมหัวเราะอยู่นี่ ชลน่านศรีแก้วไม่เป็นไร
ผมฟาดไปเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกมันอะ
เพราะฉะนั้นชนนั่นศรีแก้วรอดเพราะเขาเป็นหมอ
แต่คนที่เป็นหมอแคนก็ไม่รอดนะ
หมอแคนนี่เข้าบ้านผิดเลย
ส่วนผมไม่ได้เป็นหมออะไรเลย

เด็กนักเรียนใส่กระโปรงล้มคว่ำล้มหงายมีไหมนี่

นั่นแหละอาการผมเลยผมเห็นเด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
ล้มคว่ำล้มหงายลากกันไปตามถนนนี่
ผมบอกเป๊ะเลยนี่คือผม

ผมกำลังจะบอกอะไรบอกว่า

ไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าซัดเข้าไปแล้วนี่
โรคอะไรบ้างสไลด์แผ่นนี้กลับมาสิ

หนึ่ง ท่านบอกประโยชน์ที่โอ้มันตัวเล็กมากอะ
Epilepsy คือโรคลมชัก
พวกชักตุกเนี่ยชาวบ้านนอกเรียกบ้าหมูเนี่ย

กัญชานี่มีประโยชน์เยอะนะ เยอะ

โทษมันนี่คือทำลายสมอง

ทำให้การเรียนรู้ความจำต่ำ
มีนักวิชาการคนหนึ่งออกมาพูดวันก่อน

เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่ากัญชาเป็นยาวิเศษ
กัญชานี่มีคุณสารพัด เปลี่ยนใหม่ครับ
ต้องบอกกับพี่น้องด้วยความเป็นจริงว่า
มีคุณอนันต์ และมีโทษมหัน

ผมก็คุยกับแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าไงครับ
คุณจะเอากัญชาไปใช้นี่ไปกินนี่
มันต้องเป็นตำรับยา
ตำรับยาคือใช้มันอย่างเดียวไม่ได้
ต้องบวกกับยาสมุนไพรอย่างอื่นอย่างอื่น
มันจะมาฆ่าฤทธิ์กันนี่เขาเรียกตำรับยา

คุณจิ้มดอกมาเลยคุณก็ไม่ตายก็บุญแล้วคุณสุธิน
เพราะฉะนั้นการจะใช้ต้องควบคุม
ตรงนี้เองที่ผมกำลังจะตั้งข้อเก่าหา

มันถึงเกิดการเจ็บป่วย
มันถึงเกิดการโวยวายกันเต็ม

ยังมีทยอยเข้าโรงพยาบาลก็ยังมีอยู่
เพราะฉะนั้น ทุกคุณไป

เพราะฉะนั้นต้องไปแยกแยะ

เอาไปทำอะไรไปปรุงอาหาร

แล้วไม่พอสิไปเสพกันอะ

แต่ที่สำคัญที่สุดท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านไม่ควบคุมไม่ให้ความรู้ประชาชนที่ดีพอ

ปลดล็อกในขณะที่ประชาชนยังไม่พร้อม

ว่าถ้าปล่อยกัญชาเสรี

แล้วปล่อยประชาชนแบบนี้ต่อไป

นี่ไงกำลังออกกฎหมายอยู่นี่ไง

ออกมามันก็มีหมดเลยที่สุธินพูดเนี่ย

อย่างนี้คือแม้ท่านจะออกกฎหมายนะ

ที่ห่วงตรงนี้นะครับเพราะ
นั้น เรื่องสุขภาพจึงเป็นเรื่อง
ที่ต้องไปคิดว่าคุ้มหรือไม่
คุ้ม ท่านรู้ไหมครับว่า แม้แต่

ตามโรงพยาบาลเนี่ย ดีแค่
ไหนมันก็มีโทษ บอกมา

ไม่มีโทษโทษ ยามาเล

ไม่มีโทษ มันมีคุณ

ไหมว่า ประเทศไทยแพทย์แผน
ไทยแล้วก็แพทย์เนี่ยจะ

นะไตพังนะ

มากที่สุดก็คือ ห้ามไปซื้อ
ยากินเอง คุณต้องซื้อยากิน

นั้น นี่คืออะไร แม้แต่ยา

ต้องควบคุม แล้วเมื่อก

ต้องควบคุม แม้

ต้องควบคุม ไปกิน

ไตคุณอะเพราะฉะนั้นกัญชา

บ้านต้มกินโดยไม่ควบคุม
ได้ไง ไปปล่อยให้กินแบบเสรี
ได้ไง นี่ คุ้มไม่คุ้ม

หา อันต่อมาคือ

นี้ก็มีเหตุผลนะ

นี้เราจะรวยเพราะยาเสพติดเออ

ต้นนี่ ท่านครับ อันนี้
ตั้งหลักมาดูดี

เจตนาดีแหละ แต่ผมว่า ไม่ใช่

ไปขายที่ไหน วันนี้ที่

ชุมชนเกือบทุกบ้าน

แจกเขา แล้วก็ลงทุนน้อยใหญ่

เนี่ย ลงทุน จะไปขาย
ไหน มีก็แล้วกัน
อ้าวผมจะถาม

เนี่ย เขาถือว่าเป็น
ยาเสพติดอยู่เขา
ห้าม ก็ห้ามไม่ห้ามวัน

เขาอย่ามาเที่ยวเมืองไทย กลับ

ติด คุณพกเข้าไปคุณ
ส่งออกโดนจับ ส่งออกโดน
จับ ทันที อ้าว สุด

ยาโอเค โอเค ท่านครับ วัน
นี้เอาอีกทีนะ ยู เอ็น ให้ได้
ทางการแพทย์และการวิจัย

ค้า ก็จะพอได้คือ

ตรา ยี่สิบสาม ของ
สัญญานี่เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ
การที่จะปลูกกัญชา เพื่อมาแปรรูปหรือทำเป็น
อุตสาหกรรมยา หนึ่ง รัฐภาคีคือประเทศนั้น คุณ
ต้องมีองค์กรเฉพาะในประเทศตั้งขึ้น
ต้องมีองค์กรเฉพาะ ตั้งขึ้น

องค์กรนี้ต้องพิจารณาอนุญาตให้ปลูก
โดยกำหนดโซนนิ่ง ปลูกได้ที่ไหนเท่าไร

แล้วองค์กรนี้นี่จะเป็นคนอนุญาตให้ใครปลูกเท่าไหร่
แล้วถ้าคุณให้เกินไปนี่
เขาก็ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ทางการแพทย์นะ

องค์กรนี้นอกจากอนุญาตควบคุมแล้วนี่
คุณจะขายกัญชาได้นี่
คุณจะมาขายเพื่อแปรรูปเป็นยาเนี่ย

ไปชั่งตามลานมันลานสำปะหลังลานอ้อยไม่ได้นะ

คุณต้องขายให้องค์กรนี้โดยเฉพาะ

ทั่วโลกต้องมาซื้อกับองค์กรนี้เท่านั้น

เจรจากันเองไปซื้อกันเองขายกันเองไม่ได้
วันนี้การสื่อสารที่ผิดหรือเปล่า

ตื่นตัวไปทำกันสภากัญชาระดับประเทศ

ผมก็เห็นใจและสงสารท่านนะ
เพราะว่าการจะขายตามกฎยูเอ็นนี่มันไม่ง่าย
เพราะฉะนั้นการจะปลูกกัญชาเพื่อมาแปรรูป
แล้วทำเป็นยาส่งนอก ฝืด ไม่ง่าย
และที่สำคัญที่สุด โลกเขายังรังเกียจกัญชา
ส่งปั๊บคุณถูกจับ ส่งปั๊บคุณถูกจับ
ใครจะเอาด้วยกับคุณ นี่ง่ายไม่ง่ายอะ
เอาอันต่อมาเศรษฐกิจถ้าไม่ได้จากตรงนี้เอายังไงจากการท่องเที่ยว
ท่านบอกว่าจะได้จากการท่องเที่ยวแน่นอน แน่นอนนะ
การท่องเที่ยวคือรายได้อันดับหนึ่งของเรามาตลอด
เราก็หวังจากการท่องเที่ยวมันซบเซาไปนานแล้วนี่
ถ้าคิดว่าจะเอากัญชาหรือเป็นฮับกัญชาขึ้นมาปั๊บ
โอ้ น่าจะเรียกเงินเข้าท่านฟังอย่างนี้นะ
คิดไม่ผิดนะ แต่การท่องเที่ยวนี่ต้องกำหนดยุทธศาสตร์นะ
จะขายอะไรสำหรับประเทศไทยนี่ ดึงนักท่องเที่ยวมาขายอะไร ต้องมีนะ
ทุกประเทศทั่วโลกเขาจะขายอะไรก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายคือยังไง
ประเทศไทยเราขายอะไรครับ ขายเฟรลี่
คนไทยสมายแลนด์คือยิ้มเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับคนทั่วโลก
เขาเรียก friendly คือเป็นเพื่อนกับคนนี้อุทยาศัยใจดี
สอง Sea Sand Sun ไปพัทยาไปภูเก็ต มีทะเล sea มี sand มีหาดทรายขาว

ไปอีสานไปดูวัฒนธรรมมันงดงามไปดูอะไรครับพินแคนซอ
ภาคเหนือสลอซอซึง ไปดูความงามศิลปะไปโบสถ์วิหาร
ไปมาวัดพระแก้วไปดูศิลปวัฒนธรรมดีงามนี่คือจุดขายของไทย
ที่ได้มาตลอด ถ้าวันนี้ท่านคิดจะเอากัญชาเป็นจุดขายนะ
ก็ได้ แต่ท่านก็จะได้พวกสูบกัญชานะมา
ลูกหลานพวกโฮมสเตย์พวกผู้สูงอายุเขาจะมาไหมครับ
หลับตาปั๊บเมื่อก่อนนึกถึงประเทศไทยคือความอ่อนช้อยความงาม
นึกถึงคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสนึกถึงฟินแกนซอสล้อซอซึงอยากมา
แต่วันนี้ท่านหลับตาปั๊บนึกถึงควันกัญชาคลุ้ง
นึกถึงถนนข้าวสารทำอย่างนี้ นึกถึงเด็กกำลังเมา
ผมว่าครอบครัวไม่มานะ โฮมสเตย์หนีหมดนะ
แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนเอาจากจุดขายนั้นมาเป็นจุดขายกัญชา
ผมก็จะบอกท่านว่ามีแล้วไงที่หมาเกา
ที่หมาเกานี่เขาก็เอาเป็นเมืองคาซิโน
เพราะใครฮะเพราะเขาอยากได้นักท่องเที่ยวซึ่งเป็นนักพนันเขาก็ต้องขายคาสิโน
มีไหมคนไป ฮันนิมูลที่หมาเกาอะ
หนุ่มสาวแต่งงานใหม่ครอบครัวผู้สูงอายุใครไปหมาเกา
ไม่มีเขาก็ไปพวกนักการพนันไปเพราะ คุณขายจุดนั้นก็ได้ลูกค้าจุดนั้น
อย่างมากไปถึงฮ่องกงพอจะไปหมาเก๊าไม่ไปด้วยล่ะ
ให้พ่อมันไปแทงอย่างเดียวแม่กับลูกนอนอยู่ฮ่องกง

ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา นักท่องเที่ยวของเขาคือ
นักการพนันทั้งหมดเพราะบ่อนทุกบ่อนอยู่นั่น
มวยแชมป์ชิงโลกอยู่นั่นที่ ลาสเวกัส
ไทยเราก็จะได้อะไรถ้าขอขายกัญชาก็จะได้กัญชาดิ
ได้พวกสูบกัญชามานี่พวกอื่นเพ่นหมดไหมท่านลองคิด
วันนี้คนแต่งงานเสร็จปั๊บ ทำไมเขาไปเที่ยวมันดี
ฮาวายอะ ก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์
ไปดูความงามธรรมชาติไอ้อย่างนั้นเขาไป
คนแต่งกายกับไงจบใหม่ๆเนี่ยไปไหมมาเก้าอะไม่มีทาง
จะมาไหมนครกัญชาอย่างเราไม่มี
คุ้มหรือไม่คุ้มท่านลองคิดดู
ท่านครับ นี่คือการท่องเที่ยว ที่เราคิดว่ามันจะเกิด
แล้วท่านบอกว่าอีกอันหนึ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ก็คือ
ฮับกัญชา โอเค ฮับกัญชาคือยังไง
คนที่อยากจะมารักษาตัวเองด้วยยาพื้นบ้าน
คนที่เขาอยากจะมารักษาตัวเองด้วยยากัญชา
เขาอาจจะมาที่ประเทศไทย อันนี้ไม่ผิด
แต่ท่านครับ ท่านต้องทำกัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียวนะ
แล้วกำหนดบริเวณนะ จะเอาที่กรุงเทพจะเอาที่เชียงใหม่
จะเอาที่นครนายก อันนี้เป็น กัญชา เป็นคลินิกกัญชาก็เอาไป
แล้วคุณจะไปเอาสันทนาการสูบกันเต็มประเทศอยู่นี่มาปนเนี่ยเขาเพ่น
ถ้าท่านทำฮับกัญชาจริงๆเนี่ยท่านต้องทำกัญชาโดย การแพทย์ คนจะมา
แล้วจำกัดบริเวณซะที่ใดที่หนึ่งจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งคนจะมา
แต่ถ้าคุณปล่อยมั่วกันทั้งประเทศแบบนี้ ฮับกัญชา
ถ้าเขามาเพื่อจะรักษายามันจะไปเจอพวกขี้ยาเล่นงานก่อน
ไม่มีใครมาหรอกครับถ้าแยกแยะไม่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นอันนี้ตรงนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวท่านต้องไปคิดบวกลบคูณหารว่า
คุ้มไม่คุ้ม แล้ว เอาอะไรอะ ก็ สุขภาพก็ดูไม่คุ้ม
แล้วเศรษฐกิจก็ดูจะเสียมากกว่า แล้วไอ้ที่จะได้มาโดยไม่คิดก็คือ
ปัญหาสังคม ปัญหาสังคมนี่เราไม่คิด ยังไงครับ
พอเราเปิดให้สูบเสรี แล้วท่านก็จะต่อว่าผมเสรีได้ไงคุณสุทิน
เขาก็ประกาศแล้วไง ประกาศกระทรวงสุขห้าม
ผมไปดูมาทุกประกาศนะ ท่านพิจารณาแล้วทุกคนช่วยผมที่สภาเนี่ย
ค้นช่วยกันสิไม่มีกฎหมายใดไม่มีประกาศใดแล้ว
วันนี้ที่จะห้ามคนเสพกัญชา มีอยู่อย่างเดียวประกาศกระทรวงสาธารณสุขคือ
ห้ามเสพในที่สาธารณะ แล้วก็ห้ามจำหน่ายให้คนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
ผมตีความว่ายังไงครับ ตีความว่าคนต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยห้ามไปขายให้ใช่ไหม
แล้วให้เสพในบ้านได้ใช่ไหม ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อใครมาเสพอะ
แล้วเด็กก็ไม่ต้องมาเสพกลางถนนก็เสพที่บ้านปลูกเสพเองนี่
วันนี้ผมตีความประกาศและกฎหมายมันออกแบบนั้นนะ วันนี้ไม่มีข้อใดห้ามเสพ
มีแต่เพียงห้ามเสพในที่สาธารณะแสดงว่าเสพที่บ้านได้เสพคอนโดได้
เสพที่อพาร์ตเมนต์ได้เสพที่ รีสอร์ทได้ ห้ามขายให้เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปี
แต่อายุสิบแปดปีกว่ายี่สิบปีถ้าอายุต่ำกว่านั้นอยากเสพปลูกเอง
เสพได้ใช่ไหมครับแต่ซื้อมาเสพผิดใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนี้
ประกอบกับต่อไปนี้กัญชาบ้านละหกต้น สิบต้น กัญชามันจะบานทั่วประเทศ
แล้วเด็กเสพได้ เพียงแต่อย่าซื้อ กลัวผิดกฎหมายก็เสพที่บ้าน
อย่าเดินมาถนนเหมือนในคลิปที่ท่านรัฐมนตรีพูด
แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ผู้ปกครองเขาถึงวิตกว่า
ท่านจะกันเด็กออกจากกัญชาได้เหรอ โรงเรียนวันนี้ประกาศ
ห้ามเอากัญชาเข้าไปในเขตโรงเรียนสายซะแล้วรัฐมนตรีตีนุช
กัญชาห้ามเข้าโรงเรียนคุณครู สายแล้วครับ เพราะอะไร
มันเสพมาจากบ้านแล้วครับ เมาตาปลือมาจากบ้านแล้วครับ
มาถึงโรงเรียนก็ไม่ได้เสพอะ ครูเอาอยู่ไหมครับอกแตกตาย
ผมเป็นครูผมรู้ แก้ปัญหาเด็กมันแก้ที่โรงเรียนอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ถ้าที่บ้านมันอ่อนแอถ้าที่บ้านไม่ช่วยผู้ปกครองไม่ช่วย
สังคมไม่ช่วยครูนี่ไม่มีทาง ถ้าวันนี้ปล่อยกัญชาเสรีที่บ้าน
สูบได้ที่บ้านเสพได้ที่บ้านมาถึงโรงเรียน
มันไม่มาด้วยอะเชื่อสิ เมาแล้วก็นอนกลางวันอย่างเดียวคนเสพกัญชา
ท่านครับ นอกจากนั้นไม่พอ วันนี้นี่ ท่านรู้ไหมว่า
ยาบ้ามันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้ว แก้ไม่ได้เดี๋ยวมณพรจะพูด
แต่ท่านเอากัญชาไปลงอีก ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายควบคุม ผม
บอกแล้วว่ากฎหมายอาจจะออกได้แต่ในทางปฏิบัติยาก
ตำรวจของเราวันนี้รับยาบ้ารับไม่ไหว ถ้าจะให้กัญชาทุกต้น
จบข่าวทุกบ้านทุกครัวเรือน แล้วหลักการป้องกันยาเสพติด
ที่สำคัญวันนี้ที่เขาทำกันทั่วโลกหนึ่งป้องกัน สองปราบปราม
สามบำบัด ฟังอีกครั้งนะครับหนึ่งป้องกันสองปราบปราม
สามบำบัด ป้องกันคือทำยังไงครับ การป้องกันที่ดีที่สุดคือ
กันกัญชาหรือกันยาเสพติดออกห่างไกลจากเยาวชน
อย่าให้ชุมชนมียาเสพติด กันเยาวชนออกห่างยาเสพติด
เอายาเสพติดหนีจากแผ่นดิน นั่นคือการป้องกันที่ดีที่สุด
อย่าให้ใกล้กัน อย่าเอามาเลยในบริเวณ
ของการป้องกัน ให้ห่าง แต่วันนี้ท่านทำตรงกันข้ามอะ
ท่านเอากัญชาไปถึงบ้านเลย ไปเสิร์ฟทุกครัวเรือนเลย

เขาแอบไปปลูกอยู่แถวตีนเขา

เด็กเยาวชนในบ้านยังดันไปสูบได้อะ

ตื่นขึ้นมาก็เห็นแล้วที่หลังบ้าน

คนที่อยู่กับเด็กนี่ รู้เลย
วันนี้ถ้าสังคมอ่อนแอแบบนี้นะ

สันนิษฐานกระทงความผิดเป็นผู้ขายไม่ได้

แล้วสถาบันครอบครัววันนี้แตก
พ่อแม่แต่งงานแล้วไม่อยู่บ้านหรอก
เด็กอยู่กับตายายปู่ย่าตายาย

แล้วเอายาบ้าเอากัญชาไปให้
เพราะฉะนั้นเอากัญชาไปไว้ในครอบครัว

หรือไม่ก็นอนวันกลางวัน

เมื่อก่อนเขาหลับตานึกถึงประเทศไทยปั๊บ
เจอความงาม เจอความอ่อนหวาน
เจอเฟรลี่เจอความเป็นเพื่อนเป็นมิตร

เขาห้ามคนของเขากี่ประเทศห้ามไม่ให้มา
ประเทศไทยแปดเออสิบประเทศแล้ววันนี้

ใกล้เราคือจีนเลยก็นักท่องเที่ยวใหญ่ห้าม

อย่าเสพกัญชานะถ้ามีใน
กลับไปประเทศไทยกลับไปประเทศเขาตรวจเจอติดคุกถึงประหารชีวิต
สิงคโปร์ญี่ปุ่นรอบเอเชียเตือนคนของเขาหมด
ว่ามาประเทศไทยระวังกัญชา
แค่เตือนอย่างเดียวบันไลแล้วนะภาพพจน์ประเทศ
เมื่อก่อนเราประคับประคองภาพพจน์ประเทศจะตาย
แค่แท็กซี่ไปข่มขืนนักท่องเที่ยวโอ้ย แล้วนี่
เขาเตือนอย่างนี้นี่ภาพพจน์มันพังแล้วนะ
เตือนแล้วต่อไปถ้าพบว่าคนของเขาติดมันก็ห้าม

นั่นคือคนต่างชาติมาเที่ยว
เขาเช็คเขาตรวจอย่างรอบครอบตรวจอย่างละเอียด
แล้วกรรมจะตกกับคนไทยไหมต่อไปนี้ลองคิดช่วยกันสิว่า
ถ้าคนไทยไปต่างประเทศบ้างอะ ถ้าคนไทยไปต่างประเทศบ้าง
เขาจะระแวงคนไทยไหม ถ้าคุณมาจากประเทศไทยต่อไปนี้
เมื่อก่อนอาจจะต้อนรับคนไทยด้วยความเป็นมิตร
แต่ต่อไปนี้ ถ้าประเทศคนไทยเข้าประเทศ ต้องระแวงไหมมันจะพกกัญชามาไหม
หรือมันเสพมาด้วยไหม แล้วไปเลยไปเข้าด่านตรวจศุลกากรด้วยกัน
ตมด้วยกัน ประเทศอื่นตรวจสามด่าน
เป็นไปได้ไหมว่าต่อไปประเทศไทยจะตรวจห้าด่าน
คนประเทศอื่นตรวจสามด่านคนไทยตรวจมันห้าด่านเลย
เพราะก็มันกัญชาทั้งประเทศ ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ผมวิตกจริต
เป็นไปได้ แล้วลูกหลานเราอะ เอาละครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี่
กำลังจะบอกว่าท่านละเมิดท่านกัดกระดุมเม็ดแรกผิดคือ
ท่านแถลงนโยบายของท่าน ที่ท่านพูดน่ะ
มันไปขัดกฎหมายโลกซึ่งถ้าคุณแก้มันก็ขัดเขา
สอง ท่านบอกว่า
รักษาโรคได้ กัญชาไม่ใช่ยาเสพติด
ท่านครับ ออกกฎหมายปั๊บ ยาเสพติด
สารในยาเสพติดสารในกัญชาหายไปทันทีไหมกับกฎหมาย
ไม่หาย พอมีกฎหมายประกาศใช้ปั๊บ
เคยเสพมันติดมันก็ยังติดเหมือนเดิมแต่ที่หายคือ
โทษเท่านั้นที่มันหายจะแยกแยะให้ดีนะ
ที่บอกว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดก็คือมันก็ยังเป็นมัน
แต่ที่หายไปคือเราไม่เอาโทษด้วยกันเฉย
ยาเสพติดก็ยังเป็นยาเสพติด เสพวันนี้ก็ยังติด
กินดอกวันนี้ก็ยังหัวทิ่ม เพียงแต่กฎหมายไม่เอาผิด
ไอ้ตรงนี้ ท่านครับ แล้วที่ทำมาทั้งหมด
ท่านหนึ่งละเมิดกฎหมายโลก
ท่านออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขเกินเลยไปจากที่สภาอนุมัติ
ศูนยากาศจากวันนั้น จากวันที่กฎหมายออก
จนถึงวันนี้ ตำรวจเห็น
สูบกัญชาวันนี้ เห็นวางขายกัญชาข้างถนนที่เชียงใหม่
ที่เข้าสารมองตาปริบ
แล้วอีกกี่วันที่มันจะศูนยากาศไปอย่างนี้

มาเมื่อไหร่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะบอก

แล้ววันนี้ถ้ามาเทียบกับผลที่จะได้

ทางสุขภาพ เดี๋ยวหมอวายโยจะพูด
ใช่ไหมฮะอาจจะมีคนอื่นพูดเรื่องสุขภาพต่อ
เรื่องเศรษฐกิจผมบอกแล้วว่าคุ้มไม่คุ้ม

นี่ต้องทำใจแข็งมากนะที่จะพูด

ประโยชน์ข้อแรก ประโยชน์ทางการเมือง
ก็ท่านอยากได้ท่านไปพูดกับประชาชนแล้วท่านต้องทำ
ทำคือให้ได้คะแนนเสียงพูดง่าย
นี่คือทางการเมืองนะ ไม่ว่ากัน
ไหนไม่เอ่ยชื่อเลยให้เกียรติกันมีเกียรติภูมิทุกพัก

เราอยากได้คะแนนกันอยากได้
นายกรัฐมนตรีก็ทำเพื่อการเมือง

นี่เพียงอยากอยู่ในตำแหน่งยอมทุกอย่างฮะ

นี่คือผลประโยชน์ทางการเมืองที่อยากได้

บอกว่ามีนักการเมืองใหญ่ไปทำไล่กัญชาที่เพศเพื่อนบ้าน

เขาก็ถามผมแล้ว นี่ นักการเมืองรู้เขารู้เขาดูทีวี
จะมาดูไล่กัญชาไม่ครับผมไม่เกี่ยวนะ
ลือกันหมดรู้ว่านักการเมืองใหญ่ไปทำไร่กัญชาที่ลาว
แล้วบริษัทยักษ์ใหญ่วันนี้ทำไม่หมด
วางระบบธุรกิจไว้หมด พอหลังวันที่เก้าปั๊บ
พอหลังวันที่เก้าปั๊บพลึบ
เนี่ยวันที่เก้าที่ผ่านมานี่ ดอกกัญชานี่วางขายในร้านสะดวกซื้อ
นี่ วางแผนไว้ก่อนไหม ถึงทำ อย่างนั้น
แล้วไม่เท่านั้นนะ ท่านครับ มีคนก็กระซิบบอกว่า
มีบริษัทยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่น แอบมาตกลงกับ นักการเมืองไทย
เรื่องนี้ อันนี้ก็พูดแค่นี้แล้วกัน นะครับ

ท่านครับมันจำเป็นต้องพูดนะถ้าไม่พูดเขาจะว่าสุธินล้มมวย
สุธินไม่แน่จริง พูดไม่หมด พูดไม่หมดนี่ก็เสียหาย
ถึงพักด้วย ท่านครับเป็นกล่าวเป็นคราวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
วันนี้ตีพิมพ์อยู่ เครือชิโนไทย ลุยธุรกิจ กัญชงเต็มที่
ไม่ได้ปิดบังแล้วนี่ก็เป็นข่าวทั่วไป
ผมก็ไปดูนะครับ ก็เข้าไปดู ว่าเอ๊ะมันใช่ไหมต้องไปดูกับท่านอะ
ให้ความเป็นธรรมไหมก็ไปพบว่าไม่ใช่ข่าวโคมลอยอะ
เป็นการแจ้งเปลี่ยนแปลงธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์
ก็จะมาทำธุรกิจกัญชงแล้ว เออ อ้าวไม่ว่ากัน

ใครถือหุ้น อ๋อประธานโทษเลยครับต้องพูดด้วยความ สะเทือนใจนะ
ก็บอกว่าเป็นครอบครัวชาญวีรกุล ถือหุ้นเยอะ
เอ้า รัฐมนตรีผมท่านไม่เกี่ยวนะ เพราะตอนท่านขึ้น
ท่านโอนไปหมดแล้ว ท่านโอนออกไปหมดแล้ว โอนไปให้ใคร
โอนไปที่เกียรตินาคินพัฒระ ก็หลุดตัวท่านไหมล่ะ
ก็แสดงว่า ก็ไปทำธุรกิจกัญชง
แล้วถามว่ารัฐมนตรีของเราเนี่ยท่านได้ไปครอบงำไปบริหารสั่งการในบริษัทนี้ได้ไหม
คงไม่หรอกครับ เพราะชื่อท่านไม่มีในนั้นแล้ว
ส่วนจะบริหารทางอ้อมอย่างไรก็เหมือนชิโนไทยที่เรารู้กัน
แต่ที่สำคัญที่สุด เกียรตินาคินภัทรก็ต้องได้รับผลประโยชน์จากหุ้นปันหุ้น
ได้กำไรมาก็เกียรตินาคินภัทรก็ได้
ถ้าเกียรตินาคินได้มันจะตกถึงท่านไหม
ถ้าถึงท่านก็แสดงว่าผลประโยชน์ทับซ้อน
ถ้าไม่ถึง ก็ไม่ใช่

ที่ผมว่ามาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย

ถ้าท่านรัฐมนตรีท่านนายก
ไม่อนุญาต ไม่เห็นด้วยไม่ให้ทำ

และอธิบายกับสังคมว่า ธุรกิจเหล่านี้ เชื่อมโยงกับธุรกิจ กัญชงกัญชาอย่างไร
และผมขอเป็นธรรมและขอคุ้มครองกับนักธุรกิจทั้งหลายวันนี้
ที่มาทำกัญชา กัญชง
ท่านลงทุนไปเยอะ บางบริษัทบอกว่าบ่นเลย
ถ้ารู้ว่าทำกันแค่นี้ไม่ยอมลงทุนมันเจ๊งแล้ว
เสียหาย ไม่หลงเชื่อ
แล้วขอความเป็นธรรมให้กับวิสาหกิจชุมชน
ญาติพี่น้องผมเนี่ย จดกันเยอะ
จดแล้วยังไงครับ บอกว่า จะต้องได้ขาย
แต่ขายได้ไหมครับเพราะการปลูกกัญชาวันนี้
ที่จะได้สารครบถ้วน ตามที่จะมาแปรรูปเป็นยานี่
ถ้าจะปลูกอย่างนั้นฟังนะพี่น้องทั้งทั่วประเทศ
ถ้าจะปลูกให้ได้สารเข้มข้นแล้วเขารับซื้อนี่

ดินที่นำมาปลูกต้องเป็นดินที่ได้สเปค
อากาศต้องได้ วันนี้เขาถึงลงทุนโรงเรือนไปอย่างต่ำยี่สิบล้าน
แล้ววิสาหกิจชุมชนผมเนี่ย มีปัญญาไหม
เอ้า แล้วชาวบ้านที่บอกว่าครอบครัวละสิบต้นน่ะ
ขายได้ไหมไม่มีทางแล้ว ไม่มีทาง
เพราะอะไรครับหนึ่ง ท่านปลูก ไม่ได้สเปค สารไม่ครบหรอก
แล้ววันนี้ในกรรมธิการวิสามันก็พูดกันด้วย
บอกว่าที่ให้ครอบครัวละสิบต้นเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาจะให้ชาวบ้านปลูกขายแล้วอ้าว
แล้วตอนในคลิปท่านกระดุมเม็ดแรกทำไมบอกว่าขายได้
เหลามาเหลาไปกลายเป็นบ้องกัญชานี่
พอมาถึงขั้นนี้บอกว่าไอ้ครอบครัวละสิบต้นมันขายไม่ได้
ก็จริงถ้าท่านบอกว่าขายได้วันนี้นี่ผมจะเถียงจนคอ แตกอะ
ถ้าไม่ได้ไปไหน ก็คนละสิบต้นปลูกแล้วขายไม่ได้ไปไหน
หนึ่งก็ถูกหลอกแล้ว มันไม่เป็นเศรษฐกิจครอบครัวจริง
ถ้าขายไม่ได้ไปไหน ให้กินกันในครอบครัว ให้ต้มรักษาโรค
นี่ชัดเจนนะในกรรมธิการวิสามัญเข้ามาผมจะไม่รับ
ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้ทุกครอบครัวปลูกกัญชาขายไม่ได้
แต่เอาไว้กิน เอาไว้รักษาโรคและเอาไว้เสพ
ท่านครับ ต่างกับ อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์ไหม
ชอบอ้างเนเธอร์แลนด์นี่เนเธอร์แลนด์เขามีเพียงกรุงอัมสเตอร์กรุงอัมสเตอร์ดัม
แล้วยี่สิบหก coffee shop ในสหรัฐอเมริกาก็มีบางรัฐ
จำกัดขอบเขตด้วย ของเราวันนี้ฟาดกันมันทั้งหมด
ทั้งแผ่นดินเลยนะนี่ทุกครอบครัว
ผมถึงบอกว่า วันนี้นี่ ผมเกรงที่สุดคือ
แม้จะบอกว่าใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ทางวิจัยไหม
ถ้าท่านจะกลับใจวันนี้บอกว่าเอาเถอะเลิกเสพ
ผมไม่ให้แล้วนะเสพนะออกกฎหมายใหม่
เลิกเสพเลิกนั่นเลิกนี่ เอาเฉพาะทางการแพทย์
ถ้าท่านจะกลับใจแบบนี้ แล้วยิ่งจะทำตามคำร้องขอขององค์กรแพทย์ทั้งหลายคือ
เอากัญชากลับไปไว้บัญชียาเสพติดเหมือนเดิมท่านทำได้ง่ายๆเลย
เพียงประกาศกระทรวงสาธารณสุขปั๊บกัญชาไปอยู่นั่นแล้ว
แต่ผมยังเชื่อว่า คุมกัญชาหรือดึงกัญชาออกจากเด็กไม่ได้
วันนี้มันไปไกลถึงทุกครอบครัว ไกลขนาดไหนก็วันนี้
รัฐบาลแจก กล้าทุก ครอบครัว นี่กระทรวงเกษตรก็เอากับเขาด้วย
แจกกล้ากัญชาแล้วนี่วันนี้มีโปรแกรมออกมาแล้ว
ถ้าแบบนี้ก็ทั้งแผ่นดินเนี่ย ก็ฝากว่าถ้าทั้งแผ่นดินจริง
ควบคุมไม่ดีนะ ท่าน ผมจะสรุปว่า

ผมและพักเพื่อไทยไม่ได้คัดค้าน กัญชา
นโยบายกัญชาท่านเนี่ยก็ไม่คัดค้าน
แต่มันมีทางที่จะทำได้โดยไม่มีผลกระทบ
เอาซะที่มันเป็นประโยชน์ไอ้โทษกันมันดีๆก็คือหนึ่ง
เราก็ไม่จำเป็นต้องมันปลดออกจาก บัญชียาเสพติดดิ เราก็เอาไว้ในบัญชียาเสพติดเช่นเดียวกับประเทศเนเธอร์แลนด์
แต่ขออนุญาต ยู เอ็น ซะ ว่าขอทดลอง ขอทำเฉพาะวงการแพทย์ แล้วก็วิจัย ขอ ยู เอ็น
แล้วก็มาตั้งองค์กรขึ้นมาควบคุมอย่างที่ผมว่าเนี่ยตามมาตรายี่สิบสามของเขานี่
ตั้งตามนี้ แล้วใครจะปลูกก็ปลูก แต่มาเข้าตามช่องนี้ นี่คือทำธุรกิจบนฐานความเป็นจริงที่ควรจะมีจะเป็น
เขาก็จะไม่ได้เจ๊ง นักธุรกิจก็จะไม่ได้หลงผิด จะทำขนาดไหนก็ไปดู supply ของโลก
ไปดู supply ของประเทศที่ต้องการกัญชา แล้วก็ลงทุนซะพอดีพันล้านมันมากไปก็เอาสักเท่าไหร่
นี่นักธุรกิจทั้งหลายต้องแบบนั้น พี่น้องวิสาหกิจชุมชนวันนี้
เขาท่านจะทำขายได้ท่านต้องทำโรงเรือน อย่างต่ำต้องสิบกว่าล้านยี่สิบล้าน
ท่านไม่มีไม่มีจะทำยังไง ก็เยียวยาเขาครับ ถ้าไหลมาไกลอย่างนี้แล้วนี่
เขาต้องเจ๊งเนี่ย รัฐก็ต้องเยียวยาคืนเงินให้เขาเถอะ แล้วชวนเขามาทำอย่างอื่น
เอ้าแล้วถ้าทำแบบสุทินพูด ก็แบบว่าวันนี้คนไทยก็ไม่ได้ใช้กัญชาทางการแพทย์ทำได้
ก็อย่างที่ผมบอกฮะ เราก็ ขอปลูกกับ ยู เอ็น ไปก็เอาที่รพสตปลูกแค่นั้น
หลังรพสตปลูก โรงพยาบาลปลูก จำกัดบริเวณ แล้วก็ให้ชาวบ้านเข้าใช้ในราคาถูก เท่านั้น
อันนี้ยังจะเป็นทางบรรเทา แต่วันนี้สายซะแล้วอะ สายเพราะอะไรครับ
เพราะดูเจตนาจะเป็นอย่างอื่นไปมากกว่า ผมจึงไม่ไว้วางใจ ว่าถ้าท่านอยู่ต่อไปเนี่ย
กัญชามันจะต้องเตลิดตะเลยไปมากกว่านี้มาก
เพราะแค่นี้เราก็วิตกกันแบบ ขนหัวลุกแล้ว ไม่ไว้วางใจท่าน
แล้วก็ยังมีถ้าเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนี่ท่านต้องตอบชาวบ้านตอบพวกผม
แล้วท่านนายกลำตีไปไหน เรื่องที่พูดนี่คือใหม่หมด
แล้วท่านมีความผิดเต็มประตูหนีไม่ได้ไปปล่อยให้ท่านอนุทินนั่งคนเดียวอย่างนี้ไม่ได้
ซึ่งก่อนยังไม่มีความเสร็จเขาก็กดดันคุณวิโรจน์สุ่มใหญ่
แล้วในที่สุดต่อไปนี้เจ้าจะขึ้นบัญชีเราเป็นประเทศ
แล้วเราเสียสิทธิ์ทางยาเข้าสู่ทางยาไม่ได้
แล้วในที่สุด อาจจะไปถึงขั้น งดให้ความร่วมมือกับ
การปราบยาเสพติดกับประเทศเรา
อาจจะพัฒนาไปถึงขั้น ถ้าถึงเรายังดื้อต่อไปเนี่ย
ท่านครับ ขับเราออกจากภาคี
เกียรติภูมิเหลืออะไรความเชื่อถือของประเทศเหลืออะไร
ไอ้นั่นก็เป็นเรื่องของโลก ที่ต้องคำนึง

แต่ไอ้สองอย่างที่ผมบอกคือผลทางสุขภาพไปคิดใหม่
เรื่องเศรษฐกิจไปคิดใหม่
ความเสื่อมของสังคมจะตามมาคิดกันให้ถ้วน
ผมเห็นประเทศอื่น จีนเนี่ย
วันนี้เขาปฏิรูปการศึกษา

วันนี้ปรับระบบใหม่หมด นะครับ

เพื่อเขาจะส่งเด็กเขาไปสู่การแข่งขัน
เขาต้องเพิ่มขีดแข่งขันของประเทศบนเวทีโลก
ขีดความแข่งขันของประเทศที่บนเวทีโลก
วัดกันที่อะไรวัดที่คุณภาพคน
และหลายประเทศวันนี้เขากำลังปั้นเด็ก
ปั้นลูกหลานของเขาให้เป็นระดับมือทองสมองเพชร

เรากำลังอะไรฮะกับเด็กกับเด็ก
อนาคต หรืออะไร
สมอง จากกัญชาเหลืออะไร

ท่านอ่านประวัติศาสตร์ไหมท่านประธานครับ

ประเทศนี้ใหญ่อำนาจเยอะ

แล้วค่อยยกทัพมาตีตายเลย

วันนี้ ไม่มีใครเอากัญชามาให้เราหรอก

ผมยืนยันก่อนจะจบว่า

แต่ต้องเป็นกัญชาภายในกรอบ
การแพทย์การวิจัย
แล้วไม่ขัด มติโลก

สันทนาการไอ้เสพเอาออก

มันไม่ทันเลือกตั้งครั้งนี้ก็เลือกตั้งครั้งหน้า

องค์กรของประเทศพร้อมที่จะรับมือ

ผมไม่ไว้วางใจท่านอนุทิน